อันนี้พระทำร้ายพระในวันพระใหญ่ด้วยครับ
เมื่อวานนี้วันวิสาขบูชา พระทำร้ายพระด้วยกัน
พระทำร้ายพระด้วยกันฝั่งหนึ่งมีกันไกลตัดย่าเป็นอาวุธ
อีกฝั่งหนึ่งมีมีดแล้วสุดท้ายเจ็บทั้งคู่ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดสวนป่าแห่งหนึ่ง
เป็นเหมือนกับสำนักสงฆ์นะฮะในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ที่อำเภอด่านช้างช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ครับ

ตำรวจสภด่านช้างพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัย
ไปตรวจสอบและเร่งช่วยเหลือพระอุทัยอายุ ห้าสิบห้า ปี
บาดเจ็บโดนแทงด้วยมีด
ใกล้กันกับหายปลาร้าด้านซ้ายเป็นแผลลึกนะครับ
นอนอยู่บนพื้นหน้ากุฏิส่วนพระอีกรูปที่บาดเจ็บอายุมากกว่า
ชื่อว่าพระวินัยอายุหกสิบปีครับมีแผลถลอกตามเนื้อตามตัว
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวพระทั้งสองรูปนั้นไปส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสภ.ด่านช้างครับบอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
ทราบว่าปมเหตุมันมาจากการเปิดเพลงเสียงดัง
เปิดเพลงเสียงดังถึงขั้นว่าแทงกันเจ็บขนาดนี้เลยครับ
คุณผู้ชมใครจะเชื่อแต่เกิดขึ้นแล้วก่อนเกิดเหตุหนึ่งวัน
มีญาติโยมเปิดเพลงเสียงดัง พระวินัยที่อายุมากกว่าเนี่ย
ท่านก็เลยรู้สึกว่าทำไมต้องทำแบบนี้ไม่เกรงใจกันเลย
ไปรายงานให้รักษาการเจ้าอาวาสได้ทราบ ภาษาชาวบ้านอาจจะบอกว่าไปฟ้อง
อืม ไปฟ้องรักษาการเจ้าอาวาสว่าอุ้ยช่วยปรามช่วยห้ามหน่อยสิท่าน
เสียงดังรบกวน จังหวะนั้นพระอุทัยอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
และมีการพูดกระทบกระทั่งกันกับพระวินัย คำเมนต์กันตั้งแต่ตอนช่วงนั้นนะครับ
จนกระทั่งช่วงเที่ยงของเมื่อวานสามมิถุนายน
พระอุทัยที่อายุน้อยกว่าเนี่ยถือกันไกลตัดย่าเดินดุ่มไปเลย
ไปที่ประตูกุฏิของพระวินัยเพื่อจะทำร้ายพระวินัยเองเห็นแบบนี้โอ้โห
มาพร้อมกันไกลตัดย่าเลยฮะ เลยหยิบมีดในกุฏิขึ้นมาแล้วสู้กัน ค่ะ
แทงสวนไปครับ จากนั้นก็มีการต่อสู้ฟาดฟันกันอยู่ตรงนั้นแหละ
กุฏินั่นแหละครับ โชคยังดีนะครับว่าไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็เลยมาช่วยพาส่งรักษาที่โรงพยาบาล ทำแผลอะไรเสร็จเรียบร้อย
ก็กลับมาที่วัดเหมือนเดิมวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับ
ยังพบร่องรอยเป็นเลือดที่หยดเป็นรอยเป็นทางอะครับ

ท่านไม่สะดวกให้ข้อมูลใดเพิ่มเติมกับนักข่าวแล้ว

เดี๋ยวจะมีบทลงโทษตามมาภายหลัง
ส่วนทางคดีเนี่ยก็ขอให้ตำรวจนั้นว่ากันไปตามกฎหมาย

ถ้าหากว่าใครทำผิดและผิดกฎหมายก็ต้องว่ากันไป
ทั้งทางกฎหมายบ้านเมืองแล้วก็กฎของสงฆ์ครับ
เราอยากจะไปพูดคุยกับชาวบ้านที่เป็นลูกศิษย์ของพระทั้งสองรูป
แต่ก็ไม่มีใครสะดวกให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
ไปถามใครต่อใครบอกแค่ว่าไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้แบบนี้ครับ
ตำรวจตอนนี้อยู่ระหว่างการรอสอบส่วนเพิ่มเติมนะครับ
เนื่องจากว่าพระที่บาดเจ็บเนี่ยที่อาการหนักยังอยู่ที่โรงพยาบาลรูปหนึ่ง
ส่วนที่ถลอกเล็กน้อยเนี่ยนะครับ กลับมาแล้ว
ก็คือพระวินัยอายุหกสิบเนี่ย กลับมาอยู่ที่วัดแล้วเหมือนเดิม
ตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายกับทั้งคู่เลยครับ
แต่ว่าพระอุทัยที่อายุน้อยกว่าที่ถือกันไกลตัดย่าบุกเข้าไปที่กุฏิของพระวินัยเนี่ย
อาจจะมีข้อหาเพิ่ม บุกรุกครับ
คือคุณบุกบุกดุมดุมไปแบบนั้น อันนี้ก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
เดี๋ยวมีความคืบหน้าและคำชี้แจงจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ